ส่วนกระแสเรื่องของอเจ้าก็เป็นพาดหัวหน้าหนึ่งนะฮะ

เดจังกึมเนี่ยดังมากเมื่อสมัยหลายปีที่ผ่านมานะสี่ปีแล้วนะ
ตอนนี้บอกว่าเรื่องบุภเพสันนิวาสเนี่ย
น่าจะเป็นกระแสดังเหมือนแดจังกึมนั่นแหละฮะ ใช่ค่ะ
รอมแพงปลื้มแห่พาย้อนยุคประวัติศาสตร์

หลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีตอบคำถามหลายเรื่อง
รวมทั้งเรื่องของกระแสอเจ้า
ละครเรื่องบุเภสันนิวาสด้วยนะคะ

รวมทั้งบอกว่าตัวเองแก่เกินไป
แก่เกินที่จะเป็นหมื่นเดชแล้ว

ให้เรามันโบราณ
เราจะเป็นแค่ใครได้
อย่างนั้น ฟังเสียงนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ท่านจะเป็นใครในเรื่องอเจ้าเนี่ยนะฮะ อ่า
อันนี้หลายคนไปบอกกับรัฐบาลโหนกระแสไม่ใช่
สิ่งที่เราทำนี้ก็คือแนวทางของพระบาทของสมเด็จพระเจ้าหัว
ผมสั่งมาแล้วว่ารักษาสืบสารและต่อยอด
รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยวัฒนธรรมไทย

เอาคนเข้ามาทำเป็นภาพยนตร์บ้าง
นะวันนี้สมเด็จพระเจ้าหัวทรงพระทาน

วันนี้ก็เป็นกระแสที่ประชาชน
จะร่วมกันทำความดีคือระลึกถึง
ถึงสิ่งที่มีคุณค่าของประเทศไทย
วันนี้อเจ้าฉายวันพุธพฤหัสกลางคืนใช่ไหม
หลายคนบอกว่าเอ๊ะผมจะใช้เวลาของเขา
ก็ผมพูดวันศุกร์ไปเกี่ยวกับอะไรวันอังคารพฤหัสอะ
หาเรื่องพุธพฤหัสไม่ใช่เหรอกลางคืน

นายกก็เกินจะเป็นหมื่นเดชไปแล้ว

คือนายกรัฐมนตรีบอกว่า

บอกโอ้โหกระแสดังจริงนะครับ

เพราะว่านายกก็สั่งการให้กระทรวงต่าง
รับแนวทางเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยว

ไปจนถึงช่วงเทศกาลสงกราน

หลายคนบอกโอ้โหนายกแหมโหนกระแส

และอยากให้มีภาพลักษณ์ที่ดีเกิดขึ้นในประเทศไทย

เพราะอาเจ้ามาคืนพุธพฤหัส

ส่วนถ้าท่านนายกบอกว่าต้องเป็นคนรับใช้ในเรื่อง

ในต่างประเทศให้ความสนใจภาพยนตร์นี้มาก

แน่นอนคือแดจังกึมดังไปทั่วโลก
เพราะว่าเขาขายเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของการกิน
และจากเรื่องแดจังกึมทำให้คนไทยหันไปท่องเที่ยว
เพื่อที่จะตามรอยแดจังกึมมากขึ้น
ไปที่พระราชวังแล้วก็ไปสวมชุดฮันบกถ่ายภาพ
นี่คือมาจากกระแสแดจังกึมเลยนะ

เมื่อวานรัฐมนตรีวัฒนธรรมพูดถึงเรื่องของกระแสแบบนี้นะฮะ

บอกว่านายกส่งข้อความทางไลน์ส่วนตัวมาเลยนะ
บอกให้ต่อยอดจากกระแสละครเรื่องนี้หน่อย
ในการส่งเสริมการผลิตละคร

เกี่ยวกับความรักชาติเหมือนที่เกาหลีเขาทำ
พร้อมระบุหากเทียบกับซีรีส์เกาหลีแดจังกึม
นำศิลปะและก็วัฒนธรรมมาสร้างเป็นละคร
ละครบุเภสันนิวาสได้นำศิลปะวัฒนธรรมและความเป็นไทย
มาสร้างให้เป็นละครโด่งดังไปถึงต่างประเทศแล้ว
ซึ่งกระทรวงเองจะมีกิจกรรมต่อยอดเริ่มต้นจาก สิบห้า มีนาคม
จะจัดเสวนาเชิญผู้ที่สนใจ
มาพูดคุยย้อนรอยละครเรื่องนี้ที่ศูนย์วัฒนธรรม
คุยกับผู้จัดด้วยพี่หน่องด้วย
เขาเวิร์คชอปกันแบบไหนเขาศึกษาข้อมูลกันแบบไหน
ส่วนปัญหาการดูแลนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้นตอนนี้เป็นแบบก้าวกระโดด
ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เป็นเจ้าของพื้นที่ที่จะตามรอยอเจ้าเนี่ยนะคะ
จะเป็นผู้บริหารจัดการ

รองรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วยเลย

ได้เข้ามาดูแลเรื่องสถานที่จอดรถยนต์จัดจราจร
เพราะการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
สามารถสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นได้

สือพิมพ์ไทยรัฐคุณรอมแพง

คุณรอมแพงก็คือคุณอุ้ยจัญวีสมปรีดา

เพราะคุณอุ้ยเป็นผู้ประพันธ์นิยายเรื่องนี้
มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
เป็นผู้ประพันนิยายเรื่องบุภเพสันนิวาส
คุณอุ้ยบอกภูมิใจดีใจมาก
ที่ตอนนี้บทประพันธ์ของเธอ
ถูกนำมาถ่ายทอดเป็นละครโทรทัศน์ที่โด่งดัง

และตัวเธอเองก็ยังชื่นชมต่อไปถึง
อาจารย์สัญญาสุขนวัฒน์

เป็นอาจารย์ผู้ประพันธ์บทโทรทัศน์เรื่องบุภเพสันนิวาส

และบทโทรทัศน์กลายเป็นบทที่นำเรื่องราวสมัยใหม่
เข้าไปผนวกกับเรื่องราวในยุคก่อน

จึงเป็นความงดงามของละครเรื่องนี้นะฮะ

แต่ก่อนส่งบทประพันธ์ของเธอเรื่องนี้นะ
ไปที่กระทรวงวัฒนธรรมเป็นรูปเล่ม
เพื่อให้เป็นหนังสืออ่านนอกเวลา
แต่แต่ก่อนไม่ผ่านการคัดเลือก
แต่ตอนนี้กลายเป็นบทโทรทัศน์ที่โด่งดังมาก

ใช่ฮะเอาเรื่องยุคใหม่มาบวกกับยุคเก่าเนี่ย

เห็นไหมที่อเจ้าเขาบอกพูดกับคนรับใช้

แล้วคนสมัยอายุทยาจะโอเคไหมระบาดล่ะ

เพราะว่าการตีโจทย์ของบทโทรทัศน์นะครับ

รอมแพงคือนำบทประพันธ์เป็นนามปากกา